ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมาก เออ
พูดจะหาว่าโม้เอางั้นก็รีบตามไปดูดีกว่าว่ามันดีมันเด็ดยังไงบ้าง
แต่ร้านธรรมดาแบบนี้ที่เขามีของดีของเด็ด
พาคุณผู้ชมไปจุดนี้ค่ะบริเวณตลาดเย็นริมน้ำปลาจีนบุรี
ตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดปราจินบุรี ครับ

ร้านปากหม้อนอนา
อ่าปากหม้อนอนาชื่อเก๋นะ
เป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณนะคะ
เปิดอยู่บ้านพักเปิดอยู่หน้าบ้านพักบนฟุตบาท
ถนนเขาเรียกว่าอยู่บริเวณติดกับฟุตบาท
ข้างทางนะว่าง่าย ใช่ติดทางเลยนะคะ
เจ้าของร้านคือคุณพิกุลและคุณยุทธนามั่งเจริญนะคะ

ก็เล่าให้เราฟังบอกว่าที่ร้านนี้นะขายก๋วยเตี๋ยวปากหม้อโบราณ
ที่เด็ดเนี่ยจะอยู่ที่น้ำซุป

จริงคุณชิสาปากหม้อนะผมเคยทานนะ

ทานคู่กับตัวปากหม้อไปด้วยแล้วโอ้โห
สดกันไปคล่องคลอเขาบอกว่ากว่าจะได้เนี่ย
ต้องใช้เวลาต้มนานกว่าสามชั่วโมงนะ

คือน้ำซุปนี่นะเขาจะใส่ตีนไก่ลูกชิ้นหมูเด้งเลือด

ส่วนเครื่องเคียงที่ทานมีเจ็ดอย่างนะคะ
ข้าวโพดปูอัดวุ้นเส้นถั่วงอกกุยช่ายเต้าหู้แล้วก็ไส้หวาน

ส่วนทางร้านนะเขาบอกว่าจะคัดเลือกแล้วก็ปรุงเอง

ลูกค้ามาทานก็ติดอกติดใจคือบางคนมาแบบมาแล้วมาอีก

แล้วก็ตัว น้ำซุป
ใช่ไหมตัวน้ำซุปแยกออกมาด้วยนะครับ

ส่วนราคานะคะเริ่มต้นที่ สี่สิบถึงหกสิบ บาท
แต่ถ้าหากว่าลูกค้าต้องการเพิ่มไส้ห้าตัวก็เพิ่มแค่สิบบาทเท่านั้นคุณชนะ
เพิ่มสิบบาทแล้วก็กินต่อกับชามที่เสิร์ฟมาตอนแรกอะ
ได้เลยหรือว่าจะซื้อกลับบ้านแบบนี้ก็ได้นะ
คุณพิกุลบอกว่าตัวเองเนี่ยเปิดขายมานานห้าปีแล้วเพราะฉะนั้นการันตีความอร่อยค่ะ
บอกพิกัดกันเลยใครที่อยากจะไปร้านร้านปากหม้อนอนานะเราให้เบอร์โทรเอาไว้แล้วนะคะอยู่ที่ตำบลหน้าเมืองนะร้านเปิดสี่โมงเย็นถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
เปิดทุกวันไม่มีวันหยุดนะถ้าอยากไปก็โทรสั่งไปก่อนก็ได้
กว่าจะได้จริงคือไม่ได้บอกว่าแม่ค้าเขาทำช้าอะไรอย่างนี้นะ

แล้วทำทิ้งเอาไว้มันก็ไม่อร่อย

ถ้าคุณจะไปทานแล้วเกิดว่าคนเยอะ

สดใหม่นะได้ทานกันอร่อยนะ

เคยไปทานแล้วนั่งรอคิว

วันนั้นคนเยอะ คุณผู้ชม ใช่ต้องรอหน่อย